เจ้าหน้าที่เนี่ยแกะลอยตามจับศึกพระรูปหนึ่งชื่อว่าหลวงไก่
โหงไก่เนี่ยถอดสบงและทรงเพลย์บอย
มั่วยาพาสาวเที่ยวค้างคืน

เราอยู่ในศาสนา เออแล้ว เข้าใจพี่

เรารู้ไหมเขาเป็นพระ ฮะรู้ไหมเขารู้ไหม รู้เออ อย่าดื้อ อย่าดื้อจีวรอยู่ไหน
วรอยู่ไหนจีวรอยู่ในรถ พี่ขอร้องพี่อย่าถ่ายวีดีโอนะขอร้อง อะพี่ทำหลักฐานไว้ ถูกไหมพี่ทำหลักฐานไว้
นี่เราเป็นพระเลยเนี่ยชุดนี้เออถามเนี่ย เราเสพยาไหม ถือมือ ไม่ได้เสพ แล้วเราเปลี่ยน
เราเราเปลี่ยนจีวอนที่ไหน

เราเปลี่ยนจีวรที่ไหนเอาพี่ถามที่อะไหนออกมาดู
อ่าเราเปลี่ยนจีวรที่ไหนพี่ถามดิ

แล้วเมื่อกี้เราเราไปรับน้องเขาที่ไหนรับผู้หญิงที่ไหน

เอาสบงเอาจีวอนใส่เป้ไว้และสวมเสื้อฮูตกางเกงขาสั้น
พาสาวเที่ยวฮะ โอ้โหเท่มากเลย เหมือนตัด skinhead
คือสาวรู้ไหมว่ารู้ผู้หญิงเขาก็รู้ว่านี่พระนะฮะ
พาสาวเที่ยวนั่งฟินชิมกินอยู่ริมชายหาด
เหตุการณ์นี้ก็คือหาดชาลาทัศน์จังหวัดสงขลานะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดปรับปรามยาเสพติดของโรงพักหาดใหญ่
จังหวัดสงขลาเนี่ยตามจับหลวงไก่หลวงไก่หรือพระรัชพลอินทศร
ตามจับได้คาหนังคาเขาในรถก็ชัดเจนฮะ
มีทั้งผ้าสบงมีทั้งจีวอนครบถ้วนเลยนะครับ
ที่สำคัญมีถุงยางอนามัยด้วยแต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาจับเนี่ย

ชาวบ้านเขาเห็นจนพฤติกรรมดำมืดไม่ไหวแล้วฮะ
อดใจไม่ไหวเลยต้องสะกดรอยตามชาวบ้านเหรอ
ใช่สะกดลอยตามจนมีหลักฐานคาตาคามือ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็สะกดลอยตามอีกที
คราวนี้เป๊ะเหมือนกับที่ชาวบ้านเขาตามมาเลยฮะ
ที่วาราตรีจะหนีออกจากวัดแล้วก็ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปหาสาวไปรับสาวมาเที่ยวขับรถเองด้วย
ขับรถเองพาสาวเที่ยวฮะสุดท้ายแล้ว
มีการเปิดรีสอร์ทไปอยู่กับสาวแล้วก็มีการเสพยาเสพติดด้วย
โดนจับคาหนังคาขาวรอบนี้ไม่มีหลักฐานใดจะมาโต้แย้งได้อีกแล้วฮะ
ดังนั้นต้องทำการศึกหรือลาศิกขาจบเรียบร้อย
พอศึกออกมาเรียบร้อยก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอีกที
เหตุการณ์นี้สงขลา หมดเลยฮะ คือเถียงไม่ขึ้นอะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่นะเขาเข้มเขาอดทนมากนะ
คือรอให้ความผิดทั้งเสร็จและสำเร็จเลย
สะกดรอยตามตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ เรียบร้อยไป อืมอะ

ตำรวจลำพูนนะคะไปรวบสองหัวขโมยได้นะคะ